ชมข่าวนี้และโปรดใช้จักรยานในการรับชม
เพราะว่าชมแล้วหากถูกใจปั่นไปซื้อได้เลย
เพราะว่าแม่ค้าโอลิฟเนี่ยนอกจากที่จังหวัดเชียงใหม่กลายเป็นเทรนด์ดังฮะไอชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรไม่รู้อะชุดเว้าเหรอชุดเว้าเว้าแวมแวมชุดนี้นอกจากแม่ค้าโอลิฟเขาขายกันทั่วไทยแม่

จังหวัดเดียวกับโอลิฟก็คือจังหวัดเชียงใหม่แต่นานาเนี่ยอยู่แม่เหีย
ในพื้นที่เดียวกันคืออำเภอเมืองเหมือนกัน
รอบนี้นานาเดิมทีก็ขายไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
หลังจากนานาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเป็นชุดเดียวกับโอลิฟ

ลูกค้าแห่แหนกันมาซื้อกันยกใหญ่เลยฮะ
แล้วไปไปมาเนี่ยทุกวันนี้ห้ามหยุดนะฮะ
หยุดไม่ได้ลูกค้าโวยเลย อยากจะกินปลาหมึกย่างเหลือเกินจริงๆอืม
แล้วไม่เฉพาะแม่ค้าพ่อค้าเขาก็ใส่เหมือนกัน
พ่อค้าที่ไหนเนี่ยร้านยำเต๋อตำยำระเบิด

คือโอลิฟเนี่ยเป็นลูกค้าร้านยำร้านนี้ก่อนนะ

รอบนี้ขอโอลิฟใส่เต๋อเลยลองใส่บ้าง
ได้เหรอ โอ้โหเต๋ออยากจะขอยืมไม้ ฟาดหน่อย ฟาดตัวเองไม่น่าเผลอ ฟาดใครคะ
ก็ยังรักและเคารพพี่นะพี่ใส่เสื้อแบบนี้ให้ดูได้ไหม
ผมกลัวว่าเต๋อจะเอาไว้อยู่เหมือนกัน

นี่ขนาดเต๋อแล้วถ้าเจอต้นน่ะ รับรองเลย
ยำระเบิดของเต๋อเนี่ยต้องปิดร้านเลยฮะ
เพราะต้นนี้น่าจะระเบิดกว่าพุงนะฮะสำหรับพุงของพี่ต้น
นี่เต๋อนะเต๋อเขาสนิทกับน้องโอลิฟต์มากนะครับ
พอน้องโอลิฟใส่เต๋อใส่บ้างแล้วโพสต์ในเฟซบุ๊ค
โอ้โห คนแห่แหนเข้ามาชื่นชมกันใหญ่เลย
ลูกค้าเพียบเลยตอนนี้เต๋อ นอกจากที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วขยับไปหลายภูมิภาคทั่วไทย ค่ะ
เริ่มฮิตติดเทรนด์สำหรับแม่ค้าที่เขาใส่ชุด เสื้อผ้าแบบนี้นี่ อะไรอะ

มณีรัฐมณีรัฐเนี่ยอยู่จังหวัดระยองขายอะไรนะปิ้งปิ้งหมาล่าเหรอ เออหมาล่า

ขายธรรมดาโลกไม่จำยืนย่างหมาล่าอยู่ในตลาดฮะ
ไม่ต้องไปถึงเจียงใหม่เห็นไหมอินเทรนด์

ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ระยองบ้านเราก็มีนะจ๊ะ
หมาล่าร้านนี้อร่อยทำมาหากินจะแต่งตัวยังไงก็แต่งไปเถอะ
นอกจากที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเขาก็ใส่กันทั่วเหลือเกิน
แต่สถานสายตาสุดต้องมาหยุดที่เมืองปากน้ำ

เห็นแล้วต้องไม่ต้องเชิญที่หน้าจอทีวีเขาต้องมาดูเอง
ไม่เกี่ยวเลย เป็นลุงคนนี้ฮะ ไม่เกี่ยวเลย
เจี๊ยบหรือเฉลิมพลสารรัฐลุงเจี๊ยบอายุห้าสิบเก้าปี
ทีก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเตี๋ยวยันหว่าง

เดี๋ยวพี่ต้น ที่พุงแกสักแล้วน่ะ อะไรฮะ

สักเองเลยเตี๋ยวยันหว่างไงชื่อร้านแก
อ๋อไม่ได้มีหน้าอกเหรอ อ่าเป็นไงล่ะ

เหมือนมีหน้าอกอะ เนินอกเหรอเฮ้ยความอ้วนเปล่า
ยังไงอะ โทษไม่ได้คุณสายตาคุณดูดีเอง
เห็นไหมเนินอกกับเนินพุง อ๋อใกล้ๆกัน
ใช่นะฮะถือว่าใส่แล้วเป็นการท้าทาย

อยากจะท้าไฟ่สาวโอลิฟต์เหลือเกิน
ดังนั้นเมืองปากน้ำก็ใช่ย่อยฮะปากน้ำท้าไปถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
ลุงบอกนี่ขอท้าไฟ่ใครจะแซ่บกว่ากัน
ระหว่างลุงเจี๊ยบกับโอลิฟเดี๋ยวฟังลุงเจี๊ยบก่อน
ลุงเป็นผู้ชายก็อยากจะวัดดูเหมือนกันว่า
กระแสตอบรับของผู้ชายแบบลงอย่างนี้

เพราะก๋วยเตี๋ยวเย็นหว่างมีชื่ออยู่แล้วนะครับ

แล้วแต่งแบบนี้มาได้กี่วันแล้วเฮีย แล้วคิดว่าจะแต่งไปนานแค่ไหนครับ สองวันครับผม อ๋อต้องดูสถานการณ์ของเราเปลี่ยนไปเรื่อยครับรูปแบบนะครับ ร้านลุงอยู่ไหน
จะพาพวกไปหาเลยเนี่ย ไม่ได้มีเรื่องนะ จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวยา

สมุทรปราการ เออปากน้ำอยู่ที่ทรงขนองพระประแดง
ถ้าหากอยากจะเจอลุงเจี๊ยบรูปทรงสรีระแบบนี้

และอย่างที่บอกว่ามันติดเทรนด์จริง
ฮิตทั่วไทยจริงฮะเหนือกลางอีสานใต้มีหมดและรอบนี้ลงปักใต้ครับ

น้องน่ารักมากคือเหมือนเป็นสาวปากใต้ของแท้

นี่คือน้องมุกดาเดิมทีเป็นพริตตี้แต่ว่าช่วงนี้งานไม่ค่อยมี
ดังนั้นก็เลยมาขายพวกปิ้งย่างเนื้อย่างซะหน่อย
ขายไปได้วันเดียวแต่ว่าไม่ใช่แบบใส่ชุดเหมือนโอลิฟนะ
แต่เป็นสไตล์ เซ็กซี่แบบน้องมุกดาเอง เซ็กซี่
วันจันทร์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวมุกดาจะยืนปิ้งเนื้อ

นี่ฮะ คุณดูอะไรฮะ ท่าปิ้ง ท่าปิ้ง

เวลาปิ้งเนื้อมันต้องมีการพ้อยเท้าแล้วก็ แอ่นหน่อยหนึ่ง
มันจะได้ดูว่าโอ้โหปิ้งเนื้อต้องเป็นแบบนี้โลกจะได้จำ

เหรอเดี๋ยวจะปิ้งเนื้อให้เทือนข้อนเลยครับ

นี่เห็นไหมความโด่งดังมันเป็นแบบนี้จริง

เหนือกลางอีสานใต้ลืมกรุงเทพได้ไง
กรุงเทพเหรอ กรุงเทพก็มีฮะ

น้องเปียโนขายอะไรครับ มะม่วงมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวาน อยู่แถวแถวๆวัดนวลจันทร์เฮ้ยนวลจันทร์เหรอแถวบ้านผม ขายมะเมี่ยง ค่ะ ครับ นี่กลับนี่กลับจากอ่านข่าวพี่แวะเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะส่งเพื่อนไปดู เดี๋ยวจะส่งเพื่อนไปดูหน่อย น้องเปียโนขาย

ไม่เป็นข่าวดังนั้นใครเป็นแฟนคลับหนูช่วยออกมาการันตี
คือเสื้อแบบนี้มันเป็นกระแสอยู่สักพักใหญ่แล้ว

ไม่ใช่ค่ะดาราใส่กันเยอะนะคะถ้าเกิดว่าไปตามไอจีสตอรี่ของดาราต่าง
ตามไอจีเขาใส่แบบนี้กัน

ใช่แต่ก็มีใส่ปลานะคะ